โบราณเขาว่าไว้นะครับปืนผาหน้าไม้อย่าไปเล่น

เคสนี้ค่ะเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
พกปืนไปควงปืนไปด้วยนัดกับเพื่อนไว้ที่สาลาโรงเรียน
เสร็จปุ๊บก็เอาปืนไปโชว์เพื่อนเพื่อนบอกอ่าขอยืมควงเล่นหน่อย
หมุนไปหมุนมาลั่นปั้งกระสุนเข้าแสกหน้าเจ้าของปืน
ตายตรงนั้นเลยนะคะแล้วมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วย
คุณผู้ชมลองดูค่ะ นี่คือผู้ตายผู้ตายชื่อเฟรมนะคะอายุสิบเจ็ดปี
เฟรมเนี่ยภาพนี้เป็นตอนหกโมงสิบสี่นาที
รับผู้หญิงคนหนึ่งนี่วนเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเขาจะรับผู้หญิงคนนึงนะนั่งซ้อนท้ายกันออกไป
นี่ค่ะ นี่รอรับแล้ว
อ่าผู้หญิงเดินออกมาหรือยัง
คุยกับเพื่อนนะก่อนที่ผู้หญิงจะซ้อนท้ายกันไปนะคะ
หลังจากนั้นคือต้องบอกว่านี่เป็นภาพสุดท้ายแล้วล่ะ
ภาพสุดท้ายที่จะได้เห็นเฟรมยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าหลังจากนี้อีกแค่ยี่สิบนาทีค่ะ
เฟรมก็ถูกยิงตายด้วยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ ของเฟรมเอง ครับ
เนี่ยผู้หญิงขึ้นรถไปแล้วแล้วก็ขี่ออกไป
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองด้วย
เพราะเป็นเพื่อนเฟรมบอกว่าทำปืนลั่น
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ที่โรงเรียนบ้านกาดใต้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ตำรวจภูทรเขลางนครลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สภาพที่เจอคือเฟรมเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อน
ถูกยิงเข้าแก้มซ้ายหนึ่งนัดเลือดนี่ไหลอาบเลยนะคะ
มีปืนบีบีกันดัดแปลงหนึ่งกระบอกและกระสุนสองนัดด้วย
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เตรียมส่งศพผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอน
คนก่อเหตุคืออามค่ะอามอายุยี่สิบปีเป็นเพื่อนของเฟรม
ละล่ำละลักให้การกับตำรวจเลยนะบอกว่า นัดกันมา
นัดกันมาหกคนนั่งเล่นที่ศาลาในโรงเรียนนี่แหละแล้วเฟรมตามมาสมทบเป็นคนสุดท้าย
เฟรมเอาปืนมาด้วย เฟรมก็เอาปืนออกมาโชว์
ผมถามเฟรมแล้วนะว่ามีกระสุนอยู่ไหมเฟรมบอกมีมีสองลูก
ผมก็เลยถอดแมกกาซีนออกแล้วแล้วก็เอาปืนมาควงเล่น
แล้วอยู่ปืนมันลั่นปั้งออกมาเฉยเลยอะแล้วมันลั่นเข้าหน้าเฟรมจนเฟรมล้มลงไปเลย
ผมตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีกระสุนค้างอยู่ในรังเพลิง
เพราะอุตส่าห์เอาแม็กซ์ออกแล้วก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
คนตายปืนของคนตาย แล้วเราหยิบมาเล่นหรือว่าเขาหยิบมา มาดูบอกขอดูหน่อยแล้วก็ถามข้างในว่ามีลูกไหม บอกมีสองเม็ดคัด แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
เราส่งไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงโรงเรียนบ้านกาดเนี่ยตรงนี้เป็นโรงเรียนร้าง
ก็จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ถังขยะแล้วก็กระถางต้นไม้เลย
นักข่าวไปเจอรุ่นน้องคนตายอะค่ะ
กับเพื่อนนะคะนั่งร้องไห้อยู่ตรงจุดที่เฟรมถูกยิง
สองคนเขาบอกเขาคิดถึงพี่ก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้
เข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุแต่มันทำใจได้ยากจริง
อันนี้เป็นที่บ้านนะคะพ่อแม่ค่ะคือ พ่อเนี่ย ไม่เอามือออกจากร่างของเฟรมเลย
พ่อเสียใจมากนะคะ คือญาติๆก็นำร่างเฟรมมาตั้งบำเพ็ญกุศลนั่นแหละค่ะ คือพ่อกับแม่ คือเกาะขอบโลงอะ คือเอาจริงๆนะถ้าลงไปนอนกับลูกได้อะพ่อกับแม่ก็ลงไปแล้วอะค่ะ ครับ นี่ค่ะก็เป็นจังหวะที่นำร่างมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะครับ
ได้คุยกับแม่น้องเฟรมค่ะแม่บอกเฟรมเป็นลูกคนที่สองตอนนี้เฟรมไม่ได้เรียนหนังสือลาออกมาตามล่าหาความฝันที่อยากเป็นนักดนตรีที่บ้านก็ฝากความหวังไว้กับเฟรมนะเพราะเฟรมเนี่ยเล่นดนตรีเก่งร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีได้เล่นดนตรีกับวงดนตรีดังด้วย และที่สำคัญเนี่ยเฟรมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยจะมีก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปมา
ตามภาษาวัยรุ่นนะคะ ส่วนคนก่อเหตุก็คืออาร์มอะก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่เด็กสนิทกันมากๆถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นแม่ติดใจไหมแม่ติดใจสาเหตุการตายแม่ข้องใจว่าควงปืนแล้วมันเล็งเข้าหน้าลูกแม่ได้ยังไงแต่แม่ก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะ

ไปแล้วว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะติดอยู่ในใจอาร์มไปตลอดชีวิตซึ่งอาร์มก็บอกว่าอาร์มจะบวชให้
แม่ก็ยินดีแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร ส่วนเรื่องปืนเนี่ยมารู้ทีหลัง
ว่าเฟรมสั่งซื้อมาทางออนไลน์ได้ประมาณหนึ่งเดือน
เขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กประมาณนั้น
คนบ้านเดียวกัน แต่ เขาจะสนิทกันมากกว่าคนอื่นหน่อย
แม่ก็ติดใจตรงที่ว่าทำไมต้องต้องเล็ง ต้องยิง
อันนี้แม่ก็ไม่กล้าพูดว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะ
ทีมข่าวเราก็ไปบ้านของอาร์มด้วยนะคะวันนี้เนี่ยครอบครัวก็ไหว้วานคนรู้จัก
ให้ใช้ตำแหน่งราชการประกันตัวอาร์มออกมา
ซึ่งพอได้การประกันตัวออกมาเนี่ยอาร์มเองก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
ก็เลยได้คุยกับคุณแม่ของอามค่ะ
แม่บอกว่าอามย้ำเลยว่า

แม่บอกว่าอามรู้สึกผิดและขวัญเสียมาก
ก็มีการพาไปไหว้ขอขมาศพแล้ว
ซึ่งความจริงครอบครัวทั้งสองก็เป็นญาติห่างกันด้วย
พอเรื่องมันเกิดแล้วเนี่ยก็ยินดีช่วยเหลือเต็มที่
อาร์มก็จะบวชให้เพราะอาร์มเองก็เสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ของเฟรมมากๆเหมือนกัน
เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาอาร์มก็ทำการโดนประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก้ความตายค่ะ
ไม่อยากให้เกิดค่ะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรักกันเขาคบกันมาตั้งนานค่ะไปมาหาสู่กันตลอด เบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะแจ้ง
ข้อหาอามกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ ส่วนงานศพของเฟรมเนี่ยญาติจะตั้งสวดอภิธรรมที่บ้านเจ็ดวัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ